คุณผู้ชมครับกลายเป็นที่ฮือฮาขึ้นมาทันทีนะครับ
เมื่อมีธุรกิจใหม่ที่เปิดขึ้นมา
เพื่ออำนวยความสะดวก
แล้วก็สร้างความเชิดหน้าชูตาให้กับคู่บ่าวสาวในวันแต่งงาน
นั่นคือธุรกิจการให้เช่าสินสอดนะครับ
ธุรกิจนี้เป็นมาอย่างไร

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับคนที่ทำกิจการนี้มานะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ กลายเป็นกระแสโซเชียลสร้างความฮือฮาในสังคมออนไลน์ เมื่อ เฟซบุ๊กเพจบริษัทโรแมนติสโพสต์โปรโมชั่นให้เช่าสินสอดวันแต่งงาน ทั้งเงินสด ทองแท่งและรถเบนซ์สองตัว พร้อมระบุข้อความว่า เราบ
การเพื่อสร้างฝันให้เป็นจริงสำหรับวันสำคัญของคู่บ่าวสาวและเครือญาติคำว่าเจ้าสาวสินสอดเป็นล้าน
ใครก็อยากมีโมเมนต์นี้ทั้งนั้น

เป็นที่เชิดหน้าชูตาของตระกูลอีกด้วย
ซึ่งในเพจก็มีรายละเอียดในการให้บริการ
นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกบริการอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้
เธอบอกว่าก่อนจะมาเป็นกระแสการให้เช่าสินสอดวันแต่งงานนั้น
ก็ได้ให้บริการรถเช่าวิวาให้แก่คู่เบาสาวไปจอดหน้างาน
ส่วนที่ให้บริการสินสอดวันแต่งงานนั้น
เพิ่งเริ่มมาได้ประมาณ สาม เดือนเท่านั้น
ซึ่งคู่เบาสาวจะต้องมาทำสัญญาและยอมรับข้อตกลงก่อนจะให้บริการ
โดยหนึ่งในข้อตกลงนั้นคือต้องให้ญาติฝ่ายเบาสาวมาเซ็นรับทราบ
สินสอดนี้เป็นเพียงพร็อพที่นำมาวางในงานเท่านั้น
ไม่สามารถตีเป็นมูลค่าและครอบครองได้ค่ะ
และคู่บ่าวสาวก็ไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งเกี่ยวกับสินสอดหรือพร็อพที่เตรียมไว้
เพราะทางบริษัทจะมีทีมงานเป็นคนถือพานสินสอดและมีกาดไปรักษาความปลอดภัย
โดยลูกค้าไม่ต้องมารับผิดชอบเรื่องสินสอดที่นำไปใช้ในงาน
แต่คำว่าเช่าเนี่ยมันก็ไม่ถูกซะทีเดียว
จริงแล้วมันเป็นคำที่เราแบบจะให้คนเข้าใจง่ายค่ะ
ก็เลยบอกว่าเช่าเนี่ยจริงแล้วมันไม่ใช่มันคือการขายบริการ
ซึ่งในวันงานเราจะมีครบหมดเลยก็คือพานเงินพานทอง
พริตตี้ถือพานเงินพานทองนะคะกราบ
แล้วก็ค่าเดินทางของเราทั้งหมดตากล้องด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่าบริการตรงเนี้ยมัน มันค่อนข้างที่จะแบบ
คือเขาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ่ายอย่างอื่นมากกว่า
บอกต่อว่าธุรกิจนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี
มีคนจองคิวแล้วจนถึงปีหน้า
และถือว่าเป็นการตอบโจทย์สำหรับเบาสาวในยุคปัจจุบัน
ที่ไม่ต้องไปกู้เงินมาจากที่ไหน
ไม่ต้องจ่ายดอกแพงแต่มีหน้ามีตาเหมือนเบาสาวคู่อื่น
ซึ่งเธอยืนยันว่าเงินและทองที่นำมาให้บริการนั้นเป็นของจริง
แต่ไม่สามารถมารีวิวได้เหมือนธุรกิจอื่น
และไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะถือเป็นการให้เกียรติลูกค้า
โฆษกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า
ธุรกิจนี้เป็นหนึ่งในธุรกิจที่คาดไม่ถึงว่าจะมีอยู่ในสังคมไทย
ซึ่งเรื่องดังกล่าวอยู่ที่มุมมองและความยินยอมของทั้งสองฝ่าย
บางทีอาจจะหลงลืมไปว่ารากฐานของเรื่องสินสอดคืออะไร
เขาอาจจะไปมองการสินสอดว่ามันเป็นเรื่องของเป็นหน้าเป็นตา
หรือว่ามันอาจจะเป็นรู้สึกว่าอาจจะต้องทัดเทียมกับคนในในชุมชนอย่างเงี้ย
การมองสินสอดก็จะต่างไปจากเดิมนะครับ
หลายๆคนก็เลยให้คุณค่าเรื่องของปริมาณ
เรื่องของเงินเรื่องของสินสอดเนี่ยเพื่อหน้าตาตัวเองมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วนะครับ
ดังนั้นธุรกิจตรงนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะว่า
อาจจะคนในสังคมบางบางส่วนเนี่ยก็ต้องการเรื่องความน่าเชื่อถื
หรือว่าความมีหน้ามีตาในสังคม
ในอดีตสินสอดทองมั่นเป็นวัฒนธรรมเพื่อเป็นหลักประกันให้กับฝ่ายหญิง
หากฝ่ายชายผิดสัญญาในการแต่งงาน
แต่เมื่อเวลาผ่านไปมีการเปลี่ยนแปลงไปให้คุณค่าทางสินสอดทองมั่นว่าเป็นหน้าเป็นตาทางสังคม
จึงทำให้การให้ความสำคัญของการใช้ชีวิตคู่ผิดประเด็นไปค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน